มาดูประเด็นเรื่องการเมืองกันหน่อยละกันค่ะ

ขอโทษแล้วก็เยียวยาเหยื่อ

ทีนี้เนี่ยเมื่อวานนี้สสปูอัดก็รีบมาตั้งโต๊ะแถลงเลยค่ะ

ซึ่งก่อนที่จะมีการแถลงข่าวที่ศูนย์ประสานงานเขตศูนย์ประสานงานพรรคเขตจอมทองเมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะคะ
สสปูอัดหรือว่านายชัยยามพวานมั่นเพียรจิต
ก็มีการทักทายประชาชนในพื้นที่ที่กอดอยู่เนี่ยแม่ค้า
ก็เหมือนกับเป็นการกอดให้กำลังใจ
แล้วก็โค้งคำนับเป็นระยะการโค้งคำนับเป็นการแสดงออกถึงการขอโทษประชาชน
แล้วตอนที่ดูสิคะ อันนี้ช็อตที่โค้งขอโทษนะ อืมครับ
แล้วตอนแถลงข่าวเนี่ยสสปูอัดบอกว่าอยากขอโทษสังคม
แล้วก็ขอโทษผู้เสียหายอย่างจริงใจ แล้วจะชดเชยให้กับผู้เสียหายทั้งสามราย
หลังจากนั้นมีการเอาแชท กับคู่กรณีมาเปิดเผย
โดยผู้ร้องหรือว่าผู้เสียหายคนแรกน่ะ เขาสนิทด้วยแล้วก็รู้จักไปถึงครอบครัว
พ่อของผู้ร้องก็เอ็นดูสสปูอัดแล้วก็แสดงความยินดีที่สสปูอัดได้เป็นสส
ยังมอบสูตรมอบเน็กไทท์ให้อยู่เลย
สสปูอัดก็มีการเปิดเผยข้อความแชทของทั้ง
ข้อความแชทคุยกับของทั้งฝ่ายชาย ที่ไปเที่ยวกลางคืนกันสองคน
แล้วตอนที่อ่านอ่านไปเนี่ยคุณผู้ชมอยากให้ดูจังหวะนี้จังเลย
มันมีจังหวะที่ตาแดงเสียง สั่นด้วยค่ะ อืม
ทางที่บ้านของน้องก็เอ็นดูครับ ก็มีการนำสูทมือสอง
แล้วก็เน็กไทอันนี้ที่ผมใส่อยู่เนี่ยนะครับ

เนี่ยค่ะ ก็เหงื่อซึมออกมา แล้วก็ตาแดงๆเสียงสั่นแบบนี้นะคะ ครับ
ส่วนผู้ร้องคนที่สองเนี่ย คนที่สองนี่คือเขาบอกว่าเรื่องของการแอบถ่ายภาพใช่ไหม
ผู้ร้องคนที่สองบอกว่าสสปูอัดเนี่ยแอบถ่ายภาพตอน ที่เธอไปช่วยเลือกสูทกับเนคไทให้ อืม
ซึ่งเรื่องนี้สสปูอัดชี้แจงว่าคลิปนั้นเป็นการทำคอนเทนต์ลงโซเชียลมีเดีย
แล้วผู้ร้องเป็นคนคิดคอนเทนต์นี้เองเลย อืม
ดังนั้นผู้ร้องก็รู้ตัวอยู่ตลอดว่าตัวเขาเนี่ยถ่ายคลิปให้
อันนี้สำหรับคนที่สองนะ ส่วนคนที่สามที่กล่าวหาว่าสสปูอัดถูกเนื้อต้องตัว อันนี้คนที่สอง
อันนี้เขาก็ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะโดนตัวเพื่อมีจุดประสงค์ทางเพศนะ
แต่เป็นการโดนตัวตามธรรมดาของเพื่อนร่วมงาน
แล้วก็ยอมรับว่าก็ผิดพลาดที่ไม่ได้คิดให้รอบครอบ
ถ้าเกิดว่าทำให้ผู้ร้องรู้สึกไม่สบายใจก็ต้องขออภัย

ซึ่งหลังจากที่ชี้แจงหลักฐานแต่ละกรณีเสร็จสิ้นเนี่ยนะคะ
คือสสปูอัดเนี่ยจะกล่าวขอโทษ แล้วก็ลุกขึ้นโค้งคำนับทุกครั้งเลย
หลังจากนี้เนี่ยเรื่องของการเยียวยาผู้ร้องก็ต้องรอให้พักเป็นตัวกลาง
ในการเรียกมาคุยตามกระบวนการ
แล้วก็ในส่วนของสสปูอัดเนี่ยก็จะเดินหน้าทำงานในพื้นที่
จะช่วยเหลือชาวบ้านจะช่วยเหลือประชาชนต่อไป
ส่วนคำถามที่บอกว่าอ้าวแล้วแล้วหลังจากนี้จะร่วมงานกันต่อได้เหรอ
สำหรับสอสอในพักที่ลงมติให้ขับสสปูอัดออกจากพักเนี่ย
สปูอัดเขาบอกว่าก็มันก็เป็นเรื่องที่ผมก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน
คือเสียงของสมาชิกพรรคแล้วก็คณะกรรมการบริหารพรรคที่ลงมติขับสสปูอัดออกจากพรรคเนี่ย
มันไม่ถึงเกณฑ์ไงมันไม่ถึงสามในสี่ไง ก็เลยยังไม่สามารถจะถูกขับออกจากพรรคได้ ใช่
แต่คุณผู้ชมก็ต้องฟังสิ่งที่ผู้เสียหายเขาเล่าให้ฟัง
แล้วก็โดน บังคับให้ดื่มเหล้าแล้วพาไปที่ห้อง
โดยไม่ได้ทราบว่าสสปูอัดเนี่ยเมาด้วยหรือเปล่า
แล้วทั้งสองก็มีสัมพันธ์กันมีเพศสัมพันธ์กัน
ส่วนตัวเธอเองซึ่งเป็นผู้เสียหายที่สองเนี่ย
ถูกคุกคามถูกจับเนื้อต้องตัวเช่นโดนจับมือ นวดอืม
และยังชวนไปต่างจังหวัดสองต่อสอง
แล้วก็ถูกสสปูอัดแอบถ่ายรูปแล้วส่งมาในแชทส่วนตัวหลายครั้ง
ถูกคุกคามคล้ายกัน
แล้วก็บอกว่านี่เป็นค่าชดเชยเธอพูดไปว่าสิ่งที่สสปูอัดทำเนี่ยมันผิดนะ
หลังจากนั้นก็ทีมงานหลายคนทยอยลาออกไปครับ
และช่วงที่เธอถูกคุกคามเนี่ยมีเพียงแค่ภาพจากกล้องวงจรปิด
ตอนที่สสปูอัดลูบหัวหรือว่าแอบ แอบถ่ายในแชทภาพแอบถ่ายนั่นแหละ
ส่วนที่สสปูอัดคิดว่าก็ฝั่งผู้หญิงสมยอม
แล้วก็มองว่าการจับเนื้อต้องตัวกันมันเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องผิด
และยังให้การไม่จริงกับทางพัก
และด้วยอำนาจหน้าที่ของสสปูอัดที่สูงกว่าอาจจะทำให้
แต่เธอยืนยันว่าทั้งหมดเนี่ยเรื่องจริง
และที่หลายคนพยายามตามหาว่าผู้เสียหายคือใคร
เป็นใครผู้หญิงคนนั้นเป็นใครคนที่โดนปูอัดเนี่ยคุกคามทางเพศเป็นใครบ้าง
เรื่องนี้มันทำให้สภาพจิตใจของผู้เสียหายทุกคนเจ็บปวดมาก
ในขณะที่สสปูอัดกลับไม่รู้สึกผิดและไม่ยอมรับผิดครับ
หลังจากฟังการแถลงของสสปูอัดแล้ว
การกระทำก็คือการคุกคามทางเพศและปูอัดควรจะสำนึกผิด
อีกทั้งการเปิดเผยแชทของผู้เสียหายแก่สาธารณชน
เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง
แล้วเธอยังกังวลว่าอาจจะมีภาพหรือข้อมูลส่วนตัว
ของผู้เสียหายหลุดออกมาอีกก็เป็นได้ครับ อืม
แต่ทีนี้นะเมื่อวานเนี้ยหลังจากที่สสปูอัด
มีการแถลงแล้วเนี่ย คนที่ดูอยู่แน่นอนค่ะ อืม

ว่าพอฟังคำให้สัมภาษณ์ของสสปูอัดแล้ว

พิจารณาสาระสำคัญแล้วเห็นได้ว่านายชัยยามพวาน
ไม่ได้สำนึกหรือยอมรับว่าพฤติการของตนเข้าข่ายเป็นการคุกคามทางเพศ
และไม่ได้ขอโทษต่อผู้เสียหายอย่างจริงใจ
แล้วนำข้อความของผู้เสียหายรายแรกมาแสดงต่อสาธารณะ

คุณผู้ชมจะเห็นว่าเราขึ้นแชทของผู้เสียหายคนที่หนึ่งให้ดู
อันนี้เพื่อแสดงเจตนาว่าทางฝั่ง
สสปูอัดแล้วก็ผู้เสียหายมีสัมพันธ์อันดี
ล่วงเกินทางเพศเกิดจากความยินยอม
โดยผู้เสียหายไม่ต่อต้านหลังเกิดเหตุ
ซึ่งสสปูอัดยืนยันว่าการแตะเนื้อต้องตัวผู้อื่น
คือยืนยันว่าแตะเนื้อต้องตัวผู้อื่นเป็นประจำ
แตะเนื้อต้องตัวผู้เสียหายรายที่สามนั้น
เป็นไปในฐานะเพื่อนร่วมงาน

โดยคุณชัยธวัฒน์เนี่ยโพสต์แสดงความคิดเห็นออกเป็น สิบสอง หัวข้อ

ก็คือในฐานะกรรมการบริหารพักคนหนึ่ง
ว่าการล่วงเกินทางเพศในขณะที่ผู้เสียหายรายแรก

ไม่อยู่ในสถานะที่ตัดสินใจยินยอมหรือว่าขัดขืนได้
อีกทั้งยังมีการพาผู้เสียหายไปยังคอนโดของตัวเอง

จะไปมีเพศสัมพันธ์กับฝ่ายหญิงได้ตามใจชอบ

พบว่านอกจากแตะเนื้อต้องตัวอีกฝ่ายหนึ่งแล้ว

ผู้เสียหายจึงปฏิเสธทั้งสองครั้ง
แล้วก็เคสที่สามมองว่าเป็นการแสดงออกของพฤติกรรม
สสปูอัดที่พยายามเข้าหาแล้วก็พูดคุยอาจทำให้อีกฝ่ายเนี่ย
รู้สึกถูกคุกคามจนทำให้ตัดสินใจลาออกหลังจากทำงานได้ไม่ถึงเดือน
ทีนี้ คุณชัยธวัฒน์ก็ย้ำบอกว่าการแถลงข่าวเนี่ย
นอกจากจะไม่สำนึกยอมรับผิดแล้วก็ขอโทษต่อผู้เสียหายอย่างจริงใจ
อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายซ้ำเติมต่อผู้ถูกกระทำทั้งสามรายด้วย
ดังนั้นค่ะ วันนี้นะคุณผู้ชม สี่ พฤศจิกาวันนี้เดี๋ยวจะมีการเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารพรรค
จะพิจารณา นายชัยยามพวานหรือสสปูอัด ซึ่งถ้าเกิดว่านำไปสู่การพิจารณากระบวนการทางวินัยอันเป็นความผิดร้ายแรง
ก็จะนำไปสู่การจัดประชุมร่วม ระหว่างคณะกรรมการกับสสพรรคเพื่อมีมติให้สสปูอัดเนี่ยพ้น
นี่สิ่งที่คุณวิโรธมีการทวีตบอกว่าสิ่งที่คุณทำในวันนี้ไม่ใช่การสำนึกผิด
เป็นเพียงการแสดงเพื่อให้ เพื่อให้ตนปฏิเสธความรับผิด
แถมยังมีการนำเอาข้อมูลของผู้เสียหายมาเปิดเผยทำให้บุคคลอื่นทราบว่าผู้เสียหายเป็นใคร
เป็นการกระทำซ้ำต่อผู้เสียหาย คุณหมดอนาคต ไร้ที่ยืนในสังคมแล้ว คุณควรพิจารณาลาออก
คุณผู้ชมจริงการขับออกกับการลาออกเนี่ยคือมันจะมีผลต่างกันตรงที่ว่าก่อนหน้าน่ะสสแจ้
อันนั้น โดนขับ ออก โดนขับ ออกโดนขับออกเนี่ยคือจะมีระยะเวลาสามสิบวันในการไปสังกัดพรรคใหม่และยังมีสถานภาพสสอยู่ ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าลาออกเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณชัยธวัฒน์แล้วก็คนในพรรคก้าวไกลหลายคนเรียกร้องให้สสปูอัดเนี่ยทำก็คือลาออกเอง
ถ้าลาออกเองเนี่ยสมาชิกภาพการเป็นสมาเอ่อเป็นสสเนี่ยก็จะสิ้นสุดลงเลยหรือ แม้กระทั่ง คุณลาออกจากพรรคหรือลาออกจากการเป็นสสอันนั้นก็ผลเหมือนกันก็คือ หมดสิ้นการเป็นสสแล้ว ใช่ ใช่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมฮะสสปูอัดตอนนี้ก็เป็นผู้ถูกกล่าวหาอยู่แล้ว เราก็นำเสนอข้อมูลจากทั้งฝั่งผู้เสียหายแล้วก็คำบอกเล่าของสสปูอัดให้คุณผู้ชมได้รับทราบกัน ค่ะ